ต่อกันที่คุณพ่อคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะกิฟต์วัฒนะนั่นเองค่ะ
เหอลูกอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ลูกกำลังอยู่ในวัยน่ารัก

แก้มตุ้ยนุ้ยมากเลยนะคะน้องไลก้า
คุณพ่อเนี่ยเหอะมากเลยนะคะด้วยความว่าน้องเนี่ย
เป็นเด็กอารมณ์ดีเลี้ยงง่ายนะคะ
แล้วก็เป็นคุณพ่อติดลูกไปแล้วตอนนี้
ก็เลยถามถึงการเปิดอู่รอบสองหน่อย

เพราะว่าเป็นห่วงภรรยาไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่
ตอนนี้กำลังตกลงกันว่าตกลงจะเอาแบบไหนดี

แต่ต่อให้มีหรือไม่มีครอบครัวนี้อบอุ่นมากอยู่แล้วค่ะ
มีหลายคนถามผมว่าทำไมลูกถึงอารมณ์ดี

เมื่อเช้าก่อนมาทำงานวันนี้ก็พูดแม่อีก

คุณแม่ครั้งแรกเขาร้องไห้เลยอะ
ร้องไห้ตื้นตันปลื้มไปกับ
เราก็ปลื้มไปกับแม่นะที่ลูกเรียกแม่ได้
ถ้าจะมีอีกคนนึงแฟนผมก็ต้องไปกระตุ้นไข่ใหม่

จะเป็นครอบครัวที่จะมีลูกไม่ได้แล้วไง
เพราะว่าแฟนเป็นคนที่มีลูกยาก

แต่วันนี้พอมีไลก้าแล้วเนี่ย มัน มันแฮปปี้ ติดอกติดใจกันไปแล้วก็หวังว่าถ้าจะมีคนที่สองก็ขอให้